วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ฉะเชิงเซามีอุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อ
พยายามเร่งเครื่องแซงรถกระบะที่ขับอยู่ด้านหน้า
แต่ว่าไม่พ้นนะครับไปเฉียวชนกับรถบรรทุกสิบล้อที่ขับสวนมา
ก่อนจะเสียหลักตกลงข้างทาง
ทำให้คนขับรถพ่วงได้รับบาดเจ็บแล้วก็ติดอยู่ภายในนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยเข้าช่วยเหลือนายอำนาจดวงจินดาอายุ สามสิบเก้า ปี คนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อที่ได้รับบาดเจ็บติดอยู่เบาะที่นั่งคนขับ หลังเฉี่ยวชนกับรถบรรทุก สิบ ล้อ ริมถนนสายหัวเนินบ้านโพ ตำบลสนามจันทร์ อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วเสียหลักตกลงข้างทาง กู้ภัยนำผู้บาดเจ็บ

เพราะส่วนหัวของรถมุดเข้าไปในป่าย่า

ตำรวจแสนภูดาตสอบสวนนายสมใจอินทจักร
อายุ ยี่สิบแปด ปี คนขับทราบว่า

พยายามเร่งเครื่องแซงรถกระบะคันหน้า

ซึ่งตำรวจยังต้องรอให้คนขับรถพ่วงอาการดีขึ้น
จึงจะเข้าสอบปากคำอีกครั้ง

บริเวณปากซอยจัดสรรสี่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้าง คนซ้อนมีอาการปวดที่ขาซ้าย กู้ภัยจึงรีบนำส่งโรงพยาบาล ส่วนรถเก๋งคู่กรณีได้รับความเสียหายบริเวณกระโปรงหน้ารถ
คนขับซึ่งเป็นหญิงอายุ สี่สิบสอง ปี

ขับออกมาจากซอยจัดสรรสี่อย่างรวดเร็ว

ทำให้รถจักรยานยนต์ที่วิ่งมาทางตรงพุ่งชนอย่างจัง
ผู้บาดเจ็บกระเด็นไปคนละทิศละทาง
นี่เป็นวินาทีที่กู้ภัยมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์
พยายามใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนายนัทพล
ทิพยุทธ์อายุ ยี่สิบห้า ปีชาวสตูล
คนงานปอกมะพร้าวที่ร้องด้วยความเจ็บปวด
หลังมือซ้ายติดอยู่ในเครื่องปอกมะพร้าว

โดยที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์อยู่ในตลาดแกรน
อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเปิดเป็นโรงงานปอกและขูดมะพร้าว
ขณะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บยังมีสติดี
กู้ภัยโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา

โดยกู้ภัยใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำมือผู้บาดเจ็บออกมาจากเครื่องปอกมะพร้าวได้สำเร็จ
ซึ่งพบว่ามือถูกเครื่องบดจนแตกละเอียด
จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลทันที
ตำรวจสอบปากคำเพื่อนร่วมงานทราบว่า

กำลังใช้เครื่องปอกมะพร้าวเพียงลำพัง
จากนั้นได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด

คาดว่าสาเหตุเกิดจากผู้บาดเจ็บมีอาการหน้ามืด